แต่ก่อนที่จะจบรายการของเราไปดูละครคืนนี้

คือเรียกได้ว่าแบบเปิดมาเห็นแล้วคุณจะต้องทึ่ง
แล้วก็เห็นในความน่ารักของหนูน้อยคนหนึ่ง
ที่เขาเนี่ยนะยังไม่พอใจกับสิ่งที่เขามี
แล้วเขาก็บอกพ่อแม่ว่าหนูอยากให้มันใหญ่กว่านี้อะ
อะไรอะลูกไปดูกันค่ะ

อะไรเล็กลูก นิ้วก้อยมันเล็กเหรอ โอ้ย
แม่ก็เล็กในนิ้วก้อยอะของแม่ก็เล็ก จะเอาใหญ่ๆกว่านี้ว่าอันนี้ ทำไมอะ
อยาก ยังไง อยากให้นิ้วก้อยใหญ่กว่านิ้วโป้ง
แล้วป๊ากับแม่จะทำยังไงอะลูก

อยากให้นิ้วก้อยมันใหญ่กว่านิ้วโป้ง
มันเป็นปัญหาโลกแตกจริง

คุณพ่อคุณแม่ก็ปวดหัวสิคะแบบนี้
น้องสเกลตื่นมาบอกว่าอยากให้นิ้วโป้งเล็กกว่านิ้วก้อย
อย่างนี้คุณแม่ก็ปวดหัวหนักเลยสิคะแบบนี้

นี่เป็นปัญหาโลกแตกของหนูน้อย
โอ้โหคุณพ่อเองก็ขำไปปวดหัวไปไม่รู้จะทำยังไงล่ะ
คุณพ่อถามย้ำแล้วคุณพ่อแล้วป๊ากับแม่ต้องทำยังไง
ร้องไห้หนักกว่าเดิมอีก
อย่างนี้ทำไงคุณชนะบอกหน่อยสิ
โอ้โหอยากจะแนะนำนะครับท่านนิ้ว
นิ้วโป้งมันใหญ่นิ้วก้อยให้มันใหญ่เนี่ยโอ้โห
นี่ดูดินิ้วโป้งนี่ก็ใหญ่แล้ว
โอ้ยคุณไส้กรอกพอมั้งไส้

เดียงสาคุณเขาไม่รู้หรอกว่าทำไมนิ้วก้อยมัน

ทำไมนิ้วก้อยไม่ยาวเท่านิ้วกลางอะไรอย่างนี้
แบบนั้น คำถามที่เขาไม่สามารถหาคำตอบได้แล้วเขาสงสัยไง
ตนาการอันล้ำเลิศที่แม้แต่พวกเราเองยังไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ เอาเป็นว่า เจออย่างนี้ต้องคุยกับเขา ใช่ ก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะเจอแบบเนี้ย
อธิบาย คุณพ่อต้องอธิบายให้ฟังแล้วกันเนาะ นิ้วก้อยมันก็ต้องเล็กกว่านิ้วโป้งนะ อธิบายไป
ลูกเพราะว่ามันคือนิ้วก้อย คุณต้องเตรียม ต้องเตรียมคำตอบแล้ว
เยอะด้วยนะเผื่อน้องสเกลถามแล้วทำไมนิ้วโป้งมันใหญ่

นิ้วกลางด้วยนิ้วนางแล้วนิ้วก้อยเล็กสุด

ไม่ใช่น้องสเกลนะเนี่ยคนนี้

เราก็มีมานำเสนอช่วงต้นรายการแบบนี้